แสบกันหน่อยค่ะทำทีไปตีสนิทกับเจ้าของขายรถบิ๊กไบท์นะคะ
แล้วก็เป็นรถหรูเนี่ยนะคะจนเจ้าของเขาเชื่อใจ
แล้วสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมขอกุญแจรถบอกว่า
ขอขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปทดสอบหน่อย
สุดท้ายแล้วก็เชิดรถไปเลยนะคะมูลค่าของรถเนี่ยหลักแสนบาทเลยนะคะ
มาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วตำรวจก็สามารถติดตามจับกลุ่มได้
ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครสวรรค์
ไปจับกลุ่มตัวได้ที่สิงห์บุรีค่ะอืม
แล้วประวัติเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาค่ะแสบมาก จอนนี่นะ
จอนนี่จรจรจรจอนนี่สุดท้ายนะคะตำรวจสามารถจับกลุ่มได้นะคะ
จอนนี่คนนี้ชื่อจริงว่านายวงศกรกิ่งแก้วอายุยี่สิบสองปี
ที่สุดแล้วก็ถูกตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์
ไปติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่รีสอร์ทในจังหวัดสิงห์บุรีเมื่อวานนี้
หลังจากที่จอนนี่เนี่ยไปขโมยรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีฟ้าขาว
ทะเบียน หกกไก่ชช้างเจ็ดแปดเก้า กรุงเทพมหานคร
คันนี้คุณผู้ชมค่ะมูลค่าเจ็ดล้านนะคะ
แปดแสนกว่าบาทขโมยออกไปจากร้านเลยนะคะ
ตั้งแต่เย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา ตำรวจเขาทำงานไวนะ ครับ อืม
สุดท้ายเมื่อวานนี้ติดตามจับกลุ่มตัวได้นะคะแล้วตำรวจไปตรวจยึดเงินสดในกระเป๋าของจอนนี่ได้
อีกแปดหมื่นบาทค่ะยึดรถจักรยานยนต์กลับคืนมาได้ให้กับเจ้าของก็คือ
นายทิติพัฒน์กองอนุวัฒน์วงศ์
เมื่อวานเนี่ยเดินทางมาที่โรงพักด้วยนะโอ้โหมากับเพื่อน
สีหน้าสีตาเนี่ยดีใจนะคะที่ได้รถคันนี้คืน
หลักแสนบาทนะมันแพงนะคุณ
มันแพงค่ะทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่า
นายจอนนี่คนนี้นะคะพฤติกรรมก็คือ
จะมีการเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่านายจอนนี่เนี่ย
พื้นเพเดิมคือเป็นชาวอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิษฐ์

เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นายจอนนี่
เคยถูกจับกลุ่มติดคุกเยาวชนมาแล้ว
ในคดีรักทรัพย์เมื่อตอนอายุสิบเจ็ดปี
หลังจากนั้นค่ะก็ได้รับการพ้นโทษออกมา
แล้วก็มาก่อเหตุในลักษณะเดียวกันอีก
มีหมายจับในคดีลักทรัพย์ชิงทรัพย์อยู่ถึงสามหมายจับ
ท้องที่ไหนบ้างมีทั้งเชียงใหม่ลบบุรีบางละมุงชนบุรี
จนกระทั่งมาที่นครสวรรค์แล้วก็มาก่อเหตุนี้ขึ้น
คือหนีมาที่นครสวรรค์ในช่วงปลายปีก่อนนะคะ
ในช่วงที่นายจอนนี่หลบหนีมาที่นครสวรรค์
ก็มีการไปตีสนิทกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็เป็นบุคคลที่มาตีสนิทด้วยเนี่ยนะคะ
แล้วก็มักจะใช้เงินออกเที่ยวราตรีจำนวนมาก
เกือบทุกคืนทำให้คนเชื่อใจ

และปรากฏว่าคนที่เชื่อใจหลงเชื่อ
ก็เป็นเจ้าของร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์
รวมถึงนายทิติพัฒน์เจ้าของรถบิ๊กไบท์คันเมื่อสักครู่

นายจอนนี่เนี่ยนะคะมักจะเอารถบิ๊กไบค์ไปตกแต่งที่ร้าน

เจ้าของร้านเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ
แล้วให้กุญแจรถนายจรไปทดลองขับ
นี่ไงไปทดลองขับ
สุดท้ายก็เชิดไปเลยนะคะ
วิธีการตีสนิทเนี่ยคือมักจะทำตัวรวย
กินหรูอยู่สบายผมมีรถบิ๊กไบท์ขับนะ
และเที่ยวราตรีท่องราตรี
แล้วที่สำคัญอ้างว่าตัวเองเป็นทหารยศสูง
อายุเพิ่งยี่สิบสองปีจะยดทรงยศสูงอะไรกัน

แล้วที่น่าสนใจที่สุดคือรถที่นายจอนนี่ขโมยไปเนี่ยนะคะ
ไปตรวจสอบเนี่ยเป็นรถที่ถูกขโมยมาด้วย

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการขยายผลต่อนะคะ